เมื่อวานนี้เรียกว่าเป็นดราม่าเดือดเลยทีเดียวนะคะสำหรับร้านโอมากาเซนะคะ
ก็เป็นดราม่าซ้อนดราม่าค่ะตอนแรกเป็นดราม่าจากยูทูบเบอร์ที่ขึ้นไปยืนบนโต๊ะโอมากาเสะนะคะ
แล้วก็มันมีคอมเมนต์ของหุ้นส่วนของร้านโอมากาเสะร้านนี้ที่ไปคอมเมนต์ถึงเรื่องที่
คนที่ไปคอมเมนต์ในในประเด็นนี้ค่ะบอกว่าคนที่คอมเมนต์เนี่ยไม่ได้เป็นคนมากินหรอกนะคะ
แต่ตอนนี้ร้านจองเต็มโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นเติมเชื้อเพลิงให้ดราม่าหนักเข้าไปอีกค่ะ
วันนี้ค่ะก็ปรากฏว่านายปัณวิทย์โชติเดชธรรมนะคะและนายกฤษกรภูมินัทหรือว่าดีเจกฤษนะคะ
ผู้บริหารร้านมาเนกุโอมากาเซย่านพัฒนาการ ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ
จนที่ที่มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งเรื่องความสะอาดความไม่เหมาะสม
ลามไปถึงคอมเมนต์ของหุ้นส่วนนะคะนายกฤษกรบอกว่าลูกค้าเหมาปิดร้านปูพรมแดง
จัดเลี้ยงเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่นะคะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากยูทูบเบอร์
มาเป็นเชฟมาปั้นอาหารด้วยมันก็เลยเกิดเรื่องราวอย่างในคลิปนะคะ
คือทุกคนก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันว่าคอมเมนต์ที่มันเป็นประเด็นดราม่าล่าสุดเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจเหยียดลูกค้าแต่อาจใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสม
อยากจะขอโทษอาจเกิดจากอารมณ์น้อยใจจึงพิมพ์อะไร
ไม่ทันได้คิดให้ดีก่อนทำให้มีผลกระทบอย่างมาก
จนถึงขั้นต้องปิดเฟซบุ๊คเพราะว่าภรรยาก็ตั้งท้องอยู่
ไม่อยากให้ส่งผลกระทบกับครอบครัว
จะจัดเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนได้เป็นเชฟโอมากาเสะหนึ่งวันก็คือ ทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์จะสามารถ

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้
ค่ะทางด้านนายปัณวิทย์เนี่ยนะคะ

แล้วร้านก็เร่งแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนโต๊ะใหม่
อย่างที่แจ้งไปเมื่อวานแล้วก็ใช้แอลกอฮอลฆ่าเชื้อทั้งหมดต่อไป
ก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ